คุณผู้ชมข่าวนี้นะคะก่อนเล่าข่าวยกมือขึ้นมาค่ะพนมมือ
นุ่งขาวห่มขาวชวนทีมกู้ภัยใจพระเนี่ยแหละค่ะบวชชีพราม
ไปแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะแล้วที่สำคัญเป็นเด็กวัดไปเลยนะคะ
เรียกว่าเต็มยดเลยนะคะก็ไปที่วัดบางพลีใหญ่กลางจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เพื่อขอบวชชีพรามนะคะโดยมีพระครูแจ้เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นคนให้โอวาท
แล้วก็เป็นพระอุปชาญในพระอุโบสถด้วยนะคะ
ซึ่งในช่วงเช้าวันถัดมานะคะก็คือเมื่อวานเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าอาวาสวัดพลีบางวัดบางพลีใหญ่กลางนะคะ
ก็ได้นำคณะสงฆ์ห้ารูปออกบินทบาทค่ะ

ชาวบ้านเห็นก็อ้าวนี่คุณบินหรือเปล่า
ตักบาทกันใหญ่โตเลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็เราก็เลยถามพี่บินนะคะว่า

พี่บินบอกว่าจริงพี่ทำเป็นประจำทุกวัน
สำคัญทางพระพุทธศาสนาเลยล่ะค่ะ
โดยเฉพาะวันมาคบูชามาทุกปีค่ะ
ก็จะแผ่บุญกุศลต่างเนี่ยค่ะให้บรรพบรุษรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ
และก็วิญญาณทั้งหลายที่ล่วงลับที่ตนเองเคยได้ช่วยเหลือมาต่างค่ะคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้ก็ไปช่วยหลายวัดมาแล้วนะคะ

แล้วนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะมันมีจังหวะพี่ยอด

พี่บินตรงนี้แหละค่ะบอกว่าพี่บินเมื่อคืนนอนเป็นยังไงบ้าง

แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
บุญก็มีตัวเลขก็มาสาธุ
เลขเดียวกับพี่สุนารีเลยนะเมื่อกี้ดิฉันเห็นลอตเตอรี่พี่สุนารี

ฉันตาดีเรื่องอะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ